ก่อนได้ไหมเอาเจ้าอาวาสกับศรีกาก่อน
เอากับศรีกาก่อนมันมีคลิปออกมานะครับ
เพราะว่ามันเป็นวีดีโอคอร์รวมถึงมีแชทออกมาด้วยที่พระรูปนี้นะฮะ
คือขอดูหน้าอกของหญิงสาวแล้วก็มีบทสนทนาอะไรต่างนานากันนะครับ

จะมานอนด้วยเหรอ

ที่นอนไม่ดีหรอก ที่นอนมันแข็งแข็งมันไม่ดีหรอก
นี่ฮะเป็นวีดีโอคอร์นะครับ
แล้วก็มีหลักฐานที่เป็นแชทด้วย

เป็นแชทนะที่มีการพูดคุยกัน

ที่ว่าเป็นพระกับเป็นศรีกา

ขอจะดูจอยได้ไหมครับนากล้าให้ดูไหม
พระก็บอกใช่ตอนนี้ดูได้ไหมดูได้ไหมครับ
มีทั้งแชทมีทั้งคอกันแบบนี้นะครับ
ก็กลายเป็นคลิปแล้วก็เป็นแชทที่ชาวบ้านเนี่ย

เพราะว่าในคลิปเนี่ยคือฝั่งผู้หญิงก็ถามไปเหมือนกันนะ
ว่าอ้าวไม่ต้องไม่ดูที่นอนหรอกอยากดูใส่ชุดนอนไหม

เรียกน้องจอยสิใครๆก็เรียกจอยจ๋านะ

นะครับที่เป็นคลิปออกมาเพราะอะไรคุณ
เพราะนายแมนนามสมมุตินะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะ
ให้ข้อมูลว่านางสาวจอยคนที่ปรากฏเสียงในคลิปนะฮะ

นางสาวจอยอายุสามสิบปีชาวจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ซึ่งทั้งสองคนมีความนับถือกัน
เป็นพี่สาวกับน้องชาย
เคยร่วมงานแล้วก็สนิทสนมกันนะครับ
ปรากฏว่านางสาวจอยถูกพระชาติ
นามสมมุติเหมือนกันอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
เป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งในอุดรธานี
เข้ามาตีสนิทผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการพูดคุยเชิงชู้สาว

ซึ่งนายแมนซึ่งเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่า
เขาทำงานฟรีแลนซ์ชอบทำบุญช่วยเหลือวัดต่าง
และเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมามีพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ทักเข้ามาต้องการขอรับบริจาคน้ำดื่ม
เขาก็ตกลงที่จะร่วมทำบุญด้วยนะครับ

กระทั่งวันที่เจ็ดเมษายนรุ่นพี่ผู้หญิงที่สนิทกันนะฮะ
ทักมาขอความช่วยเหลือหมายถึงจอยทักมาขอความช่วยเหลือ
ลักษณะการคุยเชิงชู้สาว

อ้างว่ามีเงินมีรถมีบ้านหลงรักจอย
และบอกว่าเดี๋ยวจะศึกออกมาอยู่ด้วยนะฮะ
จะเอาเงินมาทุ่มมาเทให้หมดเลยนะครับ
ทีนี้จอยก็รู้สึกถึงบาปบุญคุณโทษนะฮะ
แต่ว่าพระก็อ้างบอกว่านี่คุณ
แค่บวชแก้บนเท่านั้น ไม่ใช่เป็นการบวชแบบเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสใช่เพราะว่า

ในแชทก็มีบอกนะ ตอนที่ฝั่งจอยบอกว่าครับ
เนี่ยผ้าเหลืองจะร้อนนะแต่ฝั่งพระบอกว่า
เนี่ยอยู่ไหนบอกมาบวชแก้บนแค่คุยศึกจะไปหา
คือก็บอกระบุวันเลยว่า สิบสาม เมษายนนี้จะสึกมาหา
ตอนนั้นฝ่ายหญิงก็ไม่คิดถึงว่าจะเป็นถึงเจ้าอาวาสด้วยซ้ำนะครับ
นายแมนยังเปิดเผยอีกนะฮะว่าที่น่าเป็นห่วงคือพระบอกว่า
จะขอทำบุญเทปูนหล่อพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ที่๓
ในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่นะครับ
และบอกกับจอยบอกว่าจะศึกในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้เลย
จะไปหาไปอยู่ด้วยทีนี้นายแมนเองเกรงว่าพระรูปนี้
หอบเงินวัดหนีอีกหนีมาอยู่กับสาวอีกนะฮะ
ก็เลยต้องออกมาเปิดโปรงถึงเรื่องราว
อยากให้พระรูปนี้หยุดพฤติกรรมการเป็นมารศาสนา

ทีนี้ทีมข่าวของเรานะไปพบกับพระที่ถูกกล่าวหา

ไม่ได้ยอมรับนะฮะท่านบอกแบบนี้
บวชมาสิบห้าพันศาแล้วนะโยมมีลูกศิษย์ลูกหาก็มากมาย
แต่ไม่เคยมีลูกศิษย์อยู่แถวจังหวัดชมบุรีเลย
ผู้หญิงที่ชื่อจอยที่บอกอยู่ชมบุรีไม่มี
และไม่รู้จักกับผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปเลย

ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร

และอย่างวันที่ สิบสอง เมษายนอัตมาก็จะหล่อพระจริง
งานบุญใหญ่ก่อนสงกรานจริง

ตัวท่านเองหมายถึงว่าพระที่ถูกกล่าวหา
ท่านบอกแบบนี้ท่านก็ไม่มีเงินนะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็อยู่ที่กรรมการวัดเป็นคนดูแล

แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าตอนที่คอลคุยกับผู้หญิงกับจอย
บอกว่าเดี๋ยววันที่สิบสามจะศึกท่านจะศึกวันที่สิบ

บอกว่าไม่เคยคิดเรื่องศึกแต่อย่างใดเลย

อาตมาก็บ่เคยไปหวังไปหลอกไปต้มผู้ใด
บ่เคยได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเรื่องผู้หญิงผู้หญิงบ่มี

จากแต่ว่าผมบ่รู้ว่าไปได้ที่ไหนก็บ่รู้คือกัน ก็ยอมรับ

เพราะว่าเราไปเจอกับท่านเจ้าอาวาส
กับภาพที่เป็นวีดีโอคอล

ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นภาพของอัตมา

แต่ท่านก็บอกแบบนี้ไม่รู้ว่าสาวคนนี้มีวัตถุประสงค์อะไร
หรือว่าจะกุภาพกุเรื่องอะไรมาหรือเปล่า

ขอให้ไปถอดข่าวออกด้วยจากโซเชียล

พระอาจารย์ไม่เคยหลอกลวงทำให้เสื่อมเสียศาสนา
หากต้องการเงินทองพระอาจารย์ไม่มีให้หรอก

แต่ทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านศรีเชียงใหม่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อุดรธานีเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าผมเพิ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมาได้สองเดือน

ก็อยากจะไปไหนก็ไปเฉยเลย

เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่
ทางพระพุทธศาสนาเป็นผู้ตรวจสอบแล้วกัน
พอทราบเรื่องก็รู้สึกไม่ชอบใจเท่าไหร่
เพราะว่ามันเป็นชุมชนพื้นที่เราไงคุณ

เรื่องนี้จะต้องประชุมสอบถามจากชาวบ้าน
เพราะคนรักเจ้าอาวาสก็มี

หรือให้ทางคณะสงฆ์และสำนักพุทธศาสนา
เข้ามาตรวจสอบกันเองด้วยนี่ผู้ใหญ่บ้านบอกนะครับ

บวชมาก็จะเป็นที่รักของชาวบ้าน

แต่กลุ่มที่ออกมาทำแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องดูนะว่าความจริงมันคืออะไร